แต่ว่าบางพื้นที่ยังได้รับผลกระทบอยู่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ตรังที่สงขลาและนครศรีธรรมราชนะคะ
ตรวจสอบที่นครศรีธรรมราชกันก่อนเลยค่ะ
ชุมชนบ้านหลังบัวหมู่ที่๕
ตำบลปากภูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช

อยู่ติดกับกำแพงสนามบินค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่สี่
ยังเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ได้รับผลกระทบอยู่นะคะ
เพราะว่าน้ำยังท่วมประมาณห้าสิบเซนติเมตร

ต้องนำเต็นท์ไปกางนอนที่ริมขอบสนามบินของค่ายเนี่ยเป็นคืนที่หก
อกจากนี้ยังมีปัญหาที่ตามมานะคะ
เมื่อเข้าออกชุมชนก็คือโรคคันตามเนื้อตัวแล้วก็โรคเท้าเปื่อย
ซึ่งแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นเพราะอาการแพ้สารเคมีและสิ่งสกปรก
ชาวบ้านต่างมั่นใจว่าเกิดจากน้ำที่ไหลออกมาจากกองขยะของเทศบาลนครศรีธรรมราชมาสะสมท่วมชุมชน

แต่ว่าชาวบ้านเขาร้องเรียนนิดนึงนะคะบอกว่าไม่เคยมีหน่วยงานไหนเนี่ย
แก้ไขปัญหานี้ได้เลยค่ะ
ส่วนที่ตรังค่ะชาวบ้านในตำบลหนองตรุษอำเภอเมืองนะคะ
ลุยน้ำออกมารับมอบสิ่งของจากภาคเอกชนที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้น
สถานการณ์น้ำในจังหวัดตรังตอนนี้ แปด อำเภอนะคะที่ได้รับความเดือดร้อน
มีผู้คนได้รับความเดือดร้อนประมาณ แปดหมื่น คน สองหมื่นห้าพัน

ภาพรวมระดับน้ำลดลงแล้วในหลายพื้นที่
ยังคงเหลือหลายหมู่บ้านในตำบลนาตาล่วงหนองตรุษบางรักตำบลควนปริงอำเภอเมือง
รวมทั้งที่ตำบลควนธานีในตำบลโคกยางและตำบลย่านซื่อ
ในอำเภอกันตังที่ยังประสบปัญหาน้ำท่วมค่อนข้างสูงนะคะ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสงขลานะครับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตลอดแนวทะเลสาบสงขลาทั้ง ห้า อำเภอ
แม้ว่าแนวโน้มของสถานการณ์นั้นจะถือว่าเริ่มดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าระดับน้ำลดลงเรื่อยนะครับจากฝนที่ทิ้งช่วงไป
แต่ก็ยังมีชาวบ้านในหลายหมู่บ้านที่ยังคงเดือดร้อน
เช่นที่บ้านคลองหนังหมู่หกตำบลคลองลีอำเภอสถิงพระ
ในช่วงกลางวันเพราะบ้านถูกน้ำท่วม
แล้วก็ต้องพายเรือกลับเข้าไปนอนในช่วงกลางคืนเพราะห่วงบ้านเหมือนกันนะครับ
เช่นเดียวกับสัตว์เลี้ยงทั้งวัวควายหมูและก็เป็ด
ที่ต้องนำมาเลี้ยงกันบนถนนเช่นกัน
เพราะว่าสภาพทุ่งนายังถูกน้ำท่วม
แล้วก็สัตว์เลี้ยงไม่มีย่าไม่มีอาหารกินนะครับ
พร้อมกันนี้ได้มีการตั้งศูนย์ประสานงาน
กับผู้ประสบภัยประจำหมู่บ้าน
เพื่อให้ความช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องของเครื่องยางชีพ
แล้วก็ตั้งจุดจอดรถบนถนนของแต่ละหมู่บ้าน
โดยชาวบ้านก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแล
มาเฝ้ายามาเป็นเวรยามกันเนี่ยนะครับ

จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติครับ
ขณะที่หน่วยแพทย์ในแต่ละอำเภอก็ได้ลงพื้นที่
อย่างเต็มที่เพื่อดูแลสุขภาพของประชาชน
ที่เริ่มจะป่วยด้วยโรคน้ำกัดเท้า
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของสภาพจิตใจ
ที่เริ่มเครียดจากน้ำท่วมที่ยังคงยืดเยื้อหลายวันนะครับ
ที่สุราธานีนายนิพินิษดวงราม
เป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดนะครับ
บ้านคุ้งยางตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพิน
ที่เคยมีประสบการณ์น้ำท่วมหนักมาหลายครั้ง
ตัดสินใจค่ะถมดินเป็นเนินสูง
จากพื้นดินแบบนี้ขึ้นไปสามเมตรค่ะ

เพื่อที่จะเอาทรัพย์สินภายในบ้านบางส่วน

แล้วก็เป็นที่อยู่ให้กับสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่

ส่วนสัตว์ชนิดอื่นที่เป็นขนาดเล็กกว่า

สภาวะน้ำท่วมแบบนี้ค่ะ

น้ำเข้าในตัวบ้านประมาณห้าสิบเซนติเมตร

ของชิ้นใหญ่เอามาไว้ข้างนอกเลย
เพื่อให้มีที่สำหรับคนในครอบครัวได้นอนกัน
ซึ่งตอนนี้ยอมรับว่ายังคงวิตกกังวลกับสถานการณ์น้ำ
หลังจากทราบว่ามีมวลน้ำก้อนใหญ่เนี่ย

คงได้รับผลกระทบหนักกว่านี้อย่างแน่นอน
จึงต้องเตรียมวางแผนรับสถานการณ์ค่ะ

แต่ว่าภาคอื่นคุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาเชียงราย
อากาศเย็นสบายนะครับ